เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่งวัย ยี่สิบสอง ปี
ก็คือน้องน้ำหวานเนี่ยที่น้องน้ำหวานขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
บอกว่าถูกทหารยศสิบเอกที่ค่ายทหารที่ลบบุรีเนี่ยข่มขืน

แล้วต้องหนีออกมาจากบ้านเลยเพื่อขอความช่วยเหลือจากเพื่อนให้มารับเนี่ย
ล่าสุดวันนี้นะฮะทหารที่ถูกกล่าวหา มาพบพนักงานสอบสวนแล้วนะครับ

ทหารยศสิบเอกที่ถูกหญิงสาววัยยี่สิบสองปีกล่าวหาว่าไปข่มขืนเขานะครับ
อักษรย่อทอทงนะเป็นทหารสังกัดศูนย์การบินทหารบกลบบุรี
ค่ายสมเด็จพระศรีนครินทราตะบนเขาพระงามอำเภอเมืองลบบุรี
ถูกกล่าวหาว่าไปข่มขืนกระทำชำราวหญิงสาว
แล้วมีเพื่อนเนี่ยพยายามจะมาก่อเหตุร่วมด้วย

เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านพักในค่ายทหารของสิบเอกคนนี้เมื่อเก้าธันวาคม
วันนี้มาพบพนักงานสอบสวนสพเมืองลบบุรีแล้วนะครับ
หลังจากฝ่ายหญิงสาวเขามาแจ้งความเอาไว้
มีนายทหารพระธรรมนูลเนี่ยพามาพบพนักงานสอบสวนนะครับท่านผู้ชมครับ
สมมุติว่าชื่อหมู่เชียร์กันแล้วกันนะสิบเอกคนนี้นะครับหมู่เชียร์
นี่ฮะทางพลตรีอภิรักษ์
เวทกาญจนาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลบบุรี

พนักงานสอบสวนได้ส่งผู้เสียหายไปตรวจร่างกาย

แล้วก็เรียกผู้ถูกกล่าวหาให้มารับทราบข้อกล่าวหา
ซึ่งผู้ถูกกล่าวหาก็มาในวันนี้
ตำรวจขอยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
ไม่ได้เพิกเฉยไม่ได้ละเลยไม่ช่วยใครด้วย

ที่มีการตั้งข้อสังเกตกันว่า
เรื่องนี้จะเป็นการตบทรัพย์หรือเปล่า

ต่อเนื่องเช้ามืดสิบธันวาคม

จากฝ่ายทหารคนนี้ห้าแสนบาท
แต่เหมือนกับตกลงกันไม่ได้ก็เลยมาแจ้งความ

มันก็ต้องขึ้นอยู่กับการสืบสวนสอบสวน
เชิงลึกต่อไปเดี๋ยวฟังเสียงทางตำรวจหน่อยนะฮะ
ต้นให้การภาคเศษแต่รายละเอียดปรากฏอยู่ในสำนวนครับขออนุญาตไม่ไม่ไม่เปิดเผยคดีข่มขืนกระทำชำเราเป็นความผิดที่
มารถยอมความได้เราให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับไม่ว่าทั้งฝ่าย ผู้เสียหายผู้ต้องหาและฝ่ายตำรวจที่ถูกพาดพิงครับ นี่ทางคดีอาญานะครับ

ทางผู้บัญชาการศูนย์การบินทหารบกที่ลบบุรี

ของสิบเอกนายนี้นะครับ

ผู้สื่อข่าวของเราไปติดตามเรื่องนี้อยู่เนี่ยนะครับไป
ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะได้เจอกับหมู่เชียร์ตอนออกมา
จากห้องสอบสวนวันนี้มากับพี่ชายนะฮะ

เราก็พยายามสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ว่าเป็นไปตามที่ถูกเขากล่าวหาไหม

อยากจะขอโทษอะไรกับฝั่งนู้นไหมคะ เราจะปฏิเสธว่าเราไม่ได้ เขาเรียกเงินมาแปดแสนอันนี้คือเรายินยอมที่จะชำระไหมคะเขาบอกว่าถ้าเราจ่ายคือจบ ไว้ไว้ไว้ก่อนดีกว่า

ต่อลองอะไรกันแล้วก็ยังไม่จ่ายกันอะไรกัน

ต้องขอแปดแสนนะซึ่งทางหมู่เชียร์เนี่ย
เขาปฏิเสธข้อหารักษณะภาคเศษ
ใช่ค่ะคือตัวฝ่ายหญิงที่เป็นผู้เสียหายเขาบอกว่า
ที่เขาเรียกเงินค่าเสียหายเยอะเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ

แต่อยากจะให้ทางฝ่ายผู้ชายที่ก่อเหตุเนี่ย
ทุกข์ทรมานกับการไปหาเงินที่มัน จำนวนมากๆ อยากให้ อ่า วันนั้นเดี๋ยวนึกก่อนค่ะ
เพราะว่าเธอเป็นผู้เสียหายคือเธอทุกข์ทรมานกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอ
กะว่าถ้าหาไม่ได้เนี่ยอย่างน้อยก็ต้องถูกให้ออกจากราชการอะไรอย่างนั้นไปเลย
เพราะเธอบอกว่าถูกโอ้โหล่อลวงไปในวันนั้นเนี่ยนะ
ถูกกระทำเนี่ยมันเจ็บปวดเหลือเกิน
วันนี้หญิงสาวผู้เสียหายก็มาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนเช่นกันนะฮะ
แต่พนักงานสอบสวนเขาแยกกันนะคือเขาไม่ให้เจอกัน
กับทางผู้ถูกกล่าวหานะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้เธอก็ดูเคร่งเครียดเลยล่ะร้องไห้ตลอดเวลาอยู่เหมือนกัน
เธอบอกว่าวันนี้ก็สบายใจอยู่เปราะหนึ่งนะ
ก็คือการที่ผู้ต้องหาเนี่ยมาพบพนักงานสอบสวน
ซึ่งการให้การภาคเศษก็ถือว่าเป็นสิทธิ์
แต่ใครทำอะไรก็รู้อยู่แก่ใจ
เธอบอกเธออยากให้รับผิดชอบกับสิ่งที่ทำไป
ตอนนี้ที่กังวลที่สุดคือเรื่องความไม่ปลอดภัยของตัวเอง

ก็ถูกข่มขู่ด้วยนะฮะเธอบอกนะครับ

แต่ว่าพอหลังจากวันนั้นเขาก็ได้โทรมาต่อลองอีกที
แต่คำพูดทำให้หนูรู้สึกว่า
เขาไม่ได้มีความสำนึกผิดในสิ่งที่เขาทำ
ไม่ได้รู้สึกว่าเขาผิดถ้าหนูเห็นแก่เงิน
หนูเอาสองแสนไปแล้วค่ะทางบ้านหนูก็ไม่ได้ขัดสนค่ะ
หนูไม่รับคำขอโทษแล้วค่ะเพราะว่า วันนั้นเขาพูดทิ้งท้ายไว้แล้ว
ว่าสองแสนถ้าไม่เอาก็ไปฟ้องเอาหนูก็ฟ้องค่ะ
ไม่ใช่ว่าหนูไม่พอใจที่สองแสนนะคะแต่หนูไม่พอใจค่ะ
ไม่พอใจที่เขาไม่สำนึกผิดแล้วพ่อแม่ก็ไม่ได้สำนึกว่าลูกผิด
ไม่ได้รู้สึกเลยว่าผิด คือน้องน้ำหวานเนี่ยบอกว่าทหารนายนี้เนี่ย
ตอนที่มันเกิดเหตุเกิดขึ้นเนี่ยเธอบอกเธอเรียกค่าเยียวยาเสียหายเนี่ยห้าแสน
อืม ขอลดเหลือสามแสนอ่าเธอก็โอเค จากนั้นขอลดอีกเหลือสองแสน
ค่ะ แล้วก็ใช้คำพูดแบบเหมือนกับไม่สำนึกผิดอะไรเลย
เธอก็เลยแจ้งความแล้วก็เรียกแปดแสนเลย ใช่มันมีคำพูดในลักษณะที่ว่า
กล่าวหาว่าน้องผู้หญิงผู้เสียหายว่าสมยอม
คำพูดในลักษณะแบบนี้น้องเขาเลยโอ้โหไม่รับเงินแล้วค่ะ
ก็หลังจากที่ผู้เสียหายมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
วันนี้นะครับทุกผู้ชมครับทางพนักงานสอบสวนสพเมืองลบบุรี
ก็พาไปชี้จุดในบ้านพักในค่ายทหารที่เกิดเหตุนะครับ

ชุดพิสูจน์หลักฐานก็ไปเก็บรวบรวมพยานหลักฐานต่างด้วย
คุณชมพู่สรรพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราได้รับภาพนะ
เป็นภาพที่ทางหญิงสาวผู้เสียหายบอกว่า
ได้ถ่ายเซลฟี่เอาไว้หน้าบ้านพักของทหารนายเนี้ย
คืนวันนั้นเนี่ยเก้าธันวาคมเนี่ยเธอบอกว่า
คือความจริงเธอคนกรุงเทพนะแล้วเธอจะมาเรียนต่อปริญญาโทที่ลบบุรี
แล้วเธอรู้จักกับทหารคนหนึ่งในค่ายพักที่เนี่ย

แต่ระหว่างนี้เขาต้องไปอยู่เก็บตรงเก็บตัวเข้าค่าย
อะไรไม่ได้อยู่ที่บ้านพักเธอก็เลยขอมานอนที่บ้านพักในค่ายทหาร
แล้ววันเกิดเหตุเนี่ยเธอจะต้องเดินออกไปเพื่อจะไปขึ้นลงขึ้นรถหน้าค่าย
เจอสิบเอกที่เป็นคู่กรณีเนี่ยขับรถผ่านมาแล้วก็แวะรับเธอ
คุยไปคุยมาก็เลยนัดแนะกันแล้วก็มาที่บ้านหลังนี้ตอนกลางคืนประมาณอย่างนั้น
แล้วคืนนั้นเธอบอกเธอก็ถูกกระทำก่อนจะหนีออกมาแล้วก็ขอความช่วยเหลือ
เราได้คุยกับคุณแม่ของหญิงสาวผู้เสียหายนะครับ
แม่บอกว่าแม่เองแม่ก็ไม่รู้เรื่องมาก่อนเหมือนกัน
เพราะตั้งแต่คืนวันเกิดเหตุลูกสาวไม่ได้บอก
แม่มารู้เรื่องก็คือวันที่ลูกสาวเนี่ยกินยาจะฆ่าตัวตาย

โชคดีมากที่มีคนมาช่วยพาส่งโรงพยาบาลทัน
เพราะว่าลูกเครียดมากกับเหตุการณ์ที่ถูกข่มขืน

ลูกสาวแม่ก็เป็นลูกตำรวจพี่ชายก็เป็นตำรวจ
แต่มาถูกทหารข่มขืนในบ้านพักในค่ายทหารด้วย

โอ้โหหัวใจสลายสิคะลูกเป็นอย่างนี้ ใครไม่เป็นพ่อเป็นแม่ก็ไม่รู้หรอก

เราส่งลูกเราไปเรียน แล้วลูกเราก็ไม่มีใครด้วย
ไปตัวคนเดียวเป็นผู้หญิงตัวเล็กเล็กในเมื่อเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้ว
มันมันก็สร้างความเครียดมากมากแทบแทบบ้าแต่มันเครียดมากมาก
ไม่อยากไม่อยากมีเรื่องจริงอยากให้จบอะค่ะ
อยากให้จบเลยมันไม่อยากจะมีอะไรต่อไปแล้วลูกสาวไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าต่อไปเขาจะคิดอะไรอีกหรือเปล่า
เพราะเขาเคยคิดมาแล้ว ไม่รู้ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ยาวนานต่อไปไม่รู้เขาจะคิด
อะไรอีกก็กลัวกลัวลูกจะคิดสั้นอีกอะค่ะ

ก็ทางคุณแม่ก็ยืนยันว่าต้องการเรียกร้องความยุติธรรมให้กับลูกสาว
จำนวนเงินไม่ได้เกี่ยวนะส่วนทางผู้เสียหายเองก็ต้องการเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับตัวเองเหมือนกัน
เราได้คุยกับเพื่อนสนิทของน้องน้ำหวานนะครับ
บอกว่าเมื่อเดือนที่ผ่านมาเพื่อนมาปรึกษาว่าจะมาเรียนต่อปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยในลพบุรี
บอกว่ามีแฟนอยู่ในค่ายทหารเป็นทหารอยู่ในค่าย ไปอยู่ได้สองสามวัน
เพื่อนก็โทรมาปรับทุกข์บอกว่าถูกทหารในค่ายเนี่ยข่มขืน
แถมพอเกิดเรื่องเกิดราวเกิดขึ้นประมาณว่าแฟนนุ่มเองก็ขอลดสถานะ
เหลือเป็นแค่เพื่อนกัน ทำให้เพื่อนเนี่ยเครียดมาก
ถึงขั้นกินยาฆ่าตัวตายและทุกวันนี้สภาพจิตใจของเพื่อนก็ยังย่ำแย่
นี่แหละฮะท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ถ้าถึงขนาด กินยาฆ่าตัวตายหนูว่าก็ ก็แรงนะคะ
เพราะเพื่อนหนูไม่เคยมีประวัติซึมเศร้าแล้วก็ปกติค่ะ สดใสดี
หนูตื่นมาตอนตีสาม ก็โทรไปหาหาเพื่อนถามว่าเกิดอะไรขึ้น
มันก็ฟูมฟายแล้วบอกว่าตอนนี้ กินยาฆ่าตัวตายไปแล้ว
แต่ว่าไม่ตาย หนูก็โทรไปตามผู้ชายที่เป็นเจ้าของบ้านนะคะ
ที่เขาอยู่ให้พาไปโรงพยาบาล แต่ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่ก็คือแบบต้องต้องช่วยก่อนอะ ที่เกิดเหตุมันก็อยู่ในที่ของเขา
พยานก็ไม่มีใครแบบเหมือนกล้าที่จะมาเป็นพยานให้เขาอะค่ะ